กรณีที่ปรากฏภาพชายชะกันไปปะปนอยู่ในวัดพระธรรมกาย
แล้วก็อ้างตัวว่าเป็นกาดนปชเนี่ยนะคะวันนี้ค่ะ
ประธานนปชได้ออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวแล้วนะคะว่า
ไม่ใช่กาดของนปชการกระทำเหล่านั้นเป็นการสร้างภาพขึ้นมา

ส่วนนายกรัฐมนตรีวันนี้ออกมาแสดงความเป็นห่วงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าให้มีการตรวจเข้มความปลอดภัยบริเวณทางเข้าออกของวัดพระธรรมกายค่ะ
มาที่ผมอีกไงนั้นต้องเตรียมการทั้งหมดวันนี้เจ้า
นะไม่อยากให้ใคร ไปทำให้เกิดเหตุการณ์ลุกลามบานปลายแบบเหมือนห้าสามอีกนะ นะคิดถึงตรงนั้นสินะสิ่งที่น่ากลัวคือตรงนั้นผมไม่ได้กลัวเขา
แต่ผมกลัวประชาชนที่นั่งสวดมนต์อยู่นั่น

นะเพราะฉะนั้นผมก็ฝากไปถึงคนที่
ที่อะไรต่อสู้ในวิธีการที่ไม่ถูกต้องอะนะ
กฎหมู่มันอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้หรอกนะ
นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังขอให้ประชาชน
หลงเชื่อข้อมูลในโซเชียลมีเดียว่าพระเทพยานมหาหมุณี
หรือว่าพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย

เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานว่าพระธรรมชโยจะหลบหนีออกจากวัดพระธรรมกายค่ะ
ขณะที่พันเอกวินไทยสุวรีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ระบุว่า
โฆษกยังไม่ได้รับข้อมูลอย่างเป็นทางการ
กรณีที่มีกระแสข่าวกาดของนปชเข้าไปอยู่ในวัดพระธรรมกาย
ส่วนกรณีความขัดแย้งของวัดพระธรรมกายที่อาจกระทบต่อความมั่นคง
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหาร
ร่วมกันรับผิดชอบดูแลความเรียบร้อย
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้กระทบต่อความมั่นคงในภาพรวม
แต่เป็นเพียงความกังวลของประชาชนบางกลุ่มเท่านั้น
ด้านพระมหานพรปุญญชโยผู้ช่วยผู้อำนวยการ
สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายชี้แจงว่า
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะได้มีการตรวจสอบ
ทราบแล้วว่าชายที่เป็นอดีตกาศนปช.
ที่มาปฏิบัติธรรมในวัดพระธรรมกายได้ออกจากวัดไปแล้ว
โดยไม่ได้มีการขับไล่หรือบังคับให้ออกจากวัด
รับว่าภายในวัดพระธรรมกายลูกศิษย์ที่เข้ามาปฏิบัติธรรมภายในวัด
ก็มีหลากหลายกลุ่มซึ่งไม่อยากให้ไปเชื่อมโยง
หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองค่ะ
ส่วนนายจตุพรพรมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย
ต้านพระเด็จการแห่งชาติหรือว่านปชบอกว่า
ภาพชายที่อ้างว่าเป็นกาดนปช.
ชุดขาวชูสามนิ้วอยู่ภายในวัดพระธรรมกาย

เพื่อให้เข้าใจผิดว่าเป็นวัดเป็นแหล่งซ่องสุมของกองกำลัง
เพื่อรอรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ดังนั้นขอให้ชายคนนี้นะคะออกมาแสดงตัวให้ชัดเจน
เพราะว่านปชได้มีการตรวจสอบรายชื่อแล้ว
ไม่ปรากฏว่าอยู่ในสารระบบของกาดนปช.
พร้อมทั้งเรียกร้องให้วัดพระธรรมกาย
เพิ่มมาตรการตรวจสอบโดยติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ทุกจุดที่สำคัญอีกด้วย